ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เกี่ยวกับศพเหมือนกันคุณผู้ชม
โอ้ยด้านหลังนี้โหด

ของผู้หญิงอยู่ในห้องเช่านะ
อยู่ในสภาพที่แบบมีผ้าห่มคลุมอยู่

มาเจอเป็นศพแล้วแต่ว่าตอนนี้ผัวเนี่ยหายไปไหนแล้วไม่รู้
แล้วเขาบอกด้วยนะเมื่อวันจันทร์ก็ยังทะเลาะกันเสียงดัง
คือผัวชอบตีเมียอยู่ตลอดเลยค่ะ
แล้วนี่โดนทำร้ายจนตายหรืออย่างไร
เพราะว่าเข้าไปดูในห้องเนี่ยก็เจอพวกแบบว่าข้าวของกระจัดกระจาย
เจอซากกีต้าเจออะไรต่างเนี่ยนะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ตำรวจจากสพบ้านหมอที่สระบุรี
เจอศพของนางเสาแนนอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวลำปาง

ผ้าห่มคลุมศพอยู่อยู่ที่ห้องเช่า
ที่ตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอค่ะที่สระบุรี
น่าจะเสียชีวิตมาประมาณห้าหกชั่วโมงแล้วอะค่ะ
แล้วพอไปดูในห้องมีร่องรอยการต่อสู้

ผนังปูนเปลือยที่คุณผู้ชมเห็น
มีพวกรอยคราบเลือดต่าง

ซากกีต้าเอยขวดที่มันแตกอยู่ในกระสอบปุ๋ย
ทิ้งอยู่หน้าห้องเช่าเนี่ยพวกนี้ค่ะ

ตำรวจเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
นางสาวแนนคนตายเนี่ยพักอยู่ในห้องนี้กับเบส
เบสนายอลงกรอายุสามสิบสี่ปี
แล้วเราทำเป็น immersive graphic จำลองเหตุการณ์
เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
เพราะว่าคนข้างห้องเขาบอกว่า
เห็นเห็นว่าสองคนนี้แนนกับเบสขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่ห้อง

พอตอนข้ามมานะเบสอะคงตีแนนคงตบแนนคงเตะแนนนั่นแหละ
เพราะว่ามีเสียงเหมือนกับใช้กำลังทำร้าย
พลเมืองดีก็มาห้ามเบสหยุดหยุดอย่าทำแนน
แล้วเบสนิ่งลงสงบลงปิดห้อง

ทีนี้ฝ่ายแนนโดนเบสตีโดนเบสต่อยแนนนอนนิ่งไปแล้วนะ
แล้วจนสายวันรุ่งขึ้นเบสขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากห้องไป
แม่ของแนนเนี่ยบอกว่าแนนอยู่กินกับเบสมาได้สองเดือนเองนะ
ผัวหนูคนนี้เบสเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบใช้กำลังคิดดูสิแนนเคยหนีไปหาแม่แล้วนะ
เพราะว่าเมื่อตอนกลางเดือนกรกฎาวันที่สิบสามแนนก็โดนเบสทำร้าย
แล้วพอผ่านไปสองวัน สิบสี่ สิบห้า วันที่ สิบห้า แนนก็กลับมาหาเบสอีก
เบสสัญญาสัญญานะบอกว่าแม่ผมจะไม่ทำแบบนี้กับลูกแม่อีกแล้วนะ
นี่คือขนาดให้สัญญากับแม่นะ
แล้วคิดดูดิจากสิบห้าผ่านไปได้แบบไม่ถึงสิบวันนะคะ
กลายเป็นว่าแนนเสียชีวิตเลย
แม่บอกว่าแม่เสียใจถ้าย้อนเวลากลับไปได้
แม่จะไม่ให้แนนกลับไปหาเบสอีกเลย
เขาเคยบอกครั้งหนึ่งอะจ้ะ จ้ะบอกว่าโดนโดนเขาตีมารอบนึงอะจ้ะมาอยู่
กับแม่ เพิ่งวันที่สิบสามเนี่ยจ้ะ
ที่สามที่ผ่านมาเขาบอกจะดูแลอย่างดีเลยเขาพูดอย่างนี้จ้ะ
จ้ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้ไง

เขาไม่สู้คนแล้วเขาก็ไม่เถียงคนด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมแม่เนี่ยบอกนะ

ใครจะคิดว่ากลับไปรอบที่แล้ว

เบสรับปากกับแม่แล้วจะไม่ทำอีก
ใช่ค่ะมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหม
มีค่ะดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะ
เมื่อวานนี้ตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
นี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยนี่คือเบสค่ะ
เบสแต่งตัวแบบอุ้ยปิดบังใบหน้าหมดเลยนะ

เขาขี่มุ่งหน้าไปถนนสายเอเชีย

คือหลังจากก่อเหตุแล้วไงทำร้ายเมียจนตายแล้ว

ก็ต้องหนีหนีคงจะไปต่างจังหวัดแหละ
และตำรวจสพบ้านหมอก็เลยประสานตำรวจทางหลวง
ไปไล่ไปตรวจสอบเส้นทางที่เบสขี่หลบหนี
จนรู้ว่าอ๋อเบสอะมุ่งหน้าไปเพชรบูรณ์แล้วนี่นี่นี่
ไปไล่สกัดจับกลุ่มตัวเบสได้ที่บึงสามพันเพชรชบูรณ์ค่ะ
เบสก็รับสารภาพผมตีเมียจริง
เพราะว่าเมียผมเนี่ยมีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์
แล้วผู้ชายคนใหม่ที่มาติดพันธุ์ก็มาพูดจาเยาะเย้ยถากถาง
ผมแค้นมากผมก็เค้นเมียนะ
จนแนนยอมรับเท่านั้นแหละผมระเบิดอารมณ์
ทั้งต่อยทั้งเตะคว้าอะไรได้ผมคว้ามาฟาดฟาดมาทุบ
แนนนิ่งไปเลยอันนี้คือสิ่งที่เบสบอกกับตำรวจนะคะ
แต่หลังจากนั้นนะคือแนนยังลุกขึ้นมาได้

แนนยังมาบอกว่าให้เบสพาไปหาหมอหน่อย
เบสบอกว่าผมตั้งใจจะพาไปตอนเช้าแต่เช้าผมตื่นมา
แนนไม่หายใจแล้วเอามืออังจมูกดู
ผมก็ผมก็เลยตั้งใจจะมาเพชรชบูรณ์นี่แหละ
ก็เลยถามไงเบสแนนนอกใจหลายครั้งจริงเหรอ เขานอกใจหลายครั้งนะครับเขาเพิ่งมาบอกครับผมแล้วก็
มีอะไรกันกับเขาอะเขามาเยอะเย้ยผมครับเขาก็เลยพูดแบบว่าเฮ้ยเมียมึงเหรอเขาพากันไปป่าแล้วมึงยังไม่ทันพ้นเหรอมานี่ครับ นี่ไงเห็นไหม

มีอะไรด้วยแล้วก็มาพูดจาเยาะเย้ยกับเบส
ครับ เบสก็ทนไม่ได้ทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะ
เบสทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ส่งตัวมาที่สพบ้านหมอ
เพราะว่าที่สพบ้านหมอเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ส่งตัวมาเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เขาสอบกันเค้นสอบทั้งคืนเลยนะ
เดี๋ยวต้องรวบรวมหลักฐานแล้วเรื่องของการทำแผนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตำรวจพิจารณาดูอีกทีนึง
ถามว่าร่างของแนนล่ะส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้แหละญาติจะรับร่างของแนนไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
ยังไงเรื่องของของความรักวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็ปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ดูบ้าง
แม่พ่อคนนี้เป็นยังไงเนี่ยพ่อแม่เขานะครับอาบน้ำร้อนมาก่อน
บางทีเขาก็มีข้อแนะนำได้และที่สำคัญเนี่ย
ตอนวัยรุ่นรักด้วยหัวใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยรักด้วยหัวใจ ใช่
กว่าจะรักด้วยสมองเป็นบางทีก็โตแล้วนะครับ
มันต้องครึ่งนะลูกนะ รักด้วยหัวใจด้วยรักด้วยสมองด้วย ครับ
ปรึกษาพ่อแม่ด้วยจะคบใครเนี่ย ค่ะ
ที่เบสบอกว่าอะไรนะนอกใจหลายครั้งแล้วเนี่ย
อันนี้เราก็ไม่มีทางรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรนะ